ไปดูข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุผู้ชายคลุ้มคลั่ง
ปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไป หวาดเสียวทีเดียวแหละ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานหนึ่งชั่วโมง แล้วเขาก็ทิ้งตัวเขาลงมาครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เราต้องหยุดภาพเพราะว่าเขาปล่อยมือแล้วทิ้งตัวลงมาในทุ่งนาครับ
เนี่ยฮะหล่นแล้ว เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาสองทุ่มสี่สิบห้าเมื่อวานนี้
ดาบตำรวจนรงสว่างศรีครับหัวหน้าสายตรวจตะบนบ้านสะอำเภอสามชุก
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนคุ้มคลั่งแล้วนะแล้ววิ่งไปน่ะ
พอลงเสร็จปั๊บวิ่งไปไหนน่ะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งตามครับ
คือตอนแรกปีนเสาไฟฟ้านะครับที่ถนนในหมู่บ้านบ้านสะด่านหมู่
ตะบนบ้านสระจึงนำกำลังกับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิเสมอกัน
กู้ภัยสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอำเภอสามชุกก็ต้องไป
เอารถกระเช้าไปแล้วไฟส่องสว่างไปรีบไปตรวจสอบเพราะตรงนั้นมืดตึ๊บ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ พอกระโดดลงมาแล้วคราวนี้เดือดร้อนเจ้าหน้าที่
แล้ววิ่งไปไหนนะในเปี๊ยกอายุสี่สิบครับ นะฮะตอนแรกเขาไปยืนโหนตัวอยู่บน
สลิงยึดเสาไฟนะครับมือกำสายไฟแน่นเลยเจ้าหน้าที่กลัวจะอันตราย
พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลงมาลงมาเถอะลงมาเถอะใช้เวลาเกือบชั่วโมงในเปี๊ยก
ปล่อยมือทิ้งตัวเองลงมาครับพอลงนาข้าวได้นะครับน้ำมันก็ขังด้วยนะ
ลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีวิ่งไปตามคันนาวิ่งวิ่งไปกู้ภัยกับตำรวจก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตาม
สามารถจับตัวเอาไว้ได้ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสี่ร้อยเมตร
เบื้องต้นในเปี๊ยกหอบสิหอบแฮกเลยพูดจาไม่รู้เรื่องครับหนาวด้วย
เจ้าหน้าที่บอกถ้าหนาวเดี๋ยวเอาเสื้อคลุมมาให้ใส่
ดาบตำรวจนรงสว่างศรีหัวหน้าสายตรวจตะบนบ้านสะอำเภอสามชุก
เล่าบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เหรอมีประวัติเคยถูกจับนะ
ถูกจับคดีอาวุธปืนแล้วก็เสพยาเสพติดกระทั่งมีอาการคุ้มคลั่ง
ปีนสายไฟไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านชาวบ้านเขาเดือดร้อนกัน
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นสร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับชาวบ้าน
ที่กลัวว่าไฟจะช็อตในเปี๊ยกจนตายจนเสียชีวิตหรือว่าเดี๋ยวจะตกลงมาคอหักใช่ไหม
ส่วนญาตินะครับขอให้ช่วยคุมตัวในเปี๊ยกนะครับ
สงบสติอารมณ์ที่สพสามชุกก่อนเพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้คุ้มคลั่ง
หรือจะไปก่อความวุ่นวายให้กับคนในบ้านอีกหลังจากนั้นญาติก็จะนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวถ้าป่วยก็จะส่งตัวไปบำบัดรักษาต่อไปเพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ